อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ
ก็คือการคุมเข้มโดยเฉพาะบรรดาชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าออกประเทศไทย
ตำรวจกองปราบเนี่ยจับกลุ่มชาวปากีสถานได้ก็ลักลอบขนโคเคน
ประมาณ สอง กิโลกรัม วิธีการคือกลืนลงท้องเลยนะครับ
ขณะที่กำลังจะเดินทางเข้าประเทศไทยจับกุมได้ที่สนามบินครับ
นายทาเฮอร์บัตนะครับผู้ต้องหาชาวปากีสถานถูกตำรวจกองปราบปราม
ควบคุมตัวระหว่างเดินทางผ่านด่านตรวจของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ท่าทีที่มีพิรุษจึงตรวจค้นอย่างละเอียดครับ
พลตำรวจตรีสุทินทรัพย์พ่วงรักษาราชการแทนผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามบอกว่า
ตำรวจได้รับการประสานจากทีมสืบสวนต่างประเทศ
ว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวปากีสถานลักลอบขนยาเสพติดเข้ามายังประเทศไทย
เพื่อนำมาส่งให้กับเป้าหมายที่เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
ก่อนจะส่งต่อไปยังประเทศแถบยุโรป
ตำรวจกองปราบปรามจึงประสานงานกับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
และตำรวจกองการต่างประเทศ สังเกตการจนพบผู้ต้องหาก็เข้าไปตรวจค้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจอย่างละเอียด
ทำให้พบถุงพลาสติกใสน้ำหนักกว่า สอง กิโลกรัม
บรรจุอยู่ในช่องท้องจึงอายัดตัวเอาไว้ครับ

ตำรวจจึงแจ้งข้อหานำยาเสพติด โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
แล้วก็มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมเตรียมส่งตัวให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสอบสวนอย่างละเอียด
เพื่อขยายผลไปยังเครือข่ายครับ